ช่วงแรกพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการจราจรกันก่อน
คุณผู้ชมหลายเส้นทางตอนนี้รถเริ่มหนาแน่นแล้วนะครับ
ทั้งถนนสายเอเชียแล้วก็พระหลโยธินครับ
ไปเริ่มดูภาพบรรยากาศกันก่อนนะครับ
บนถนนสายเอเชียตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ย
ขาออกจากกรุงเทพมหานครช่วงสะพานต่างระดับ
อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอายุทยา
ตอนนี้ก็ปริมาณรถมากแล้วนะครับ
เดินทางออกต่างจังหวัดกลับบ้านกับภูมิลำเนาเพิ่มมากขึ้น

นี่แหละฮะอย่างที่ภาพที่ผู้สื่อข่าวเราได้ไปเก็บภาพมาให้ฟัง

แต่ก็ยังสามารถเคลื่อนตัวได้แล้วก็ใช้ความเร็วได้นะครับ

จากช่วงของการลงสะพานข้ามแม่น้ำป่าศักดิ์ไป
ส่วนถนนประหลโยธินขาออกผ่านอำเภอวังน้อยมุ่งหน้าภาคอีสาน
ตอนนี้รถก็เริ่มมากแล้วเช่นเดียวกันนะครับ

ไปดูที่นครสวรรค์กันหน่อยนะคะ
ต้องบอกเลยนะว่ารถเพิ่มมากขึ้นหลายเท่าตัวค่ะ
ตั้งแต่สี่แยกค่ายจีรประวัติไปจนถึงทางแยกอุทยานสวรรค์
รถเนี่ยเคลื่อนตัวได้ช้ามีติดขัดสะสมบ้างบางช่วงเวลาด้วยนะ
ตำรวจจราจรนครสวรรค์ก็เลยต้องเปิดช่องการจราจรพิเศษอีกหนึ่งช่องทาง
บริเวณเชิงสะพานเดชาติวงศ์
พร้อมกับควบคุมสัญญาณไฟจราจรด้วยมือ
ก็คือใช้มือปกติก็คือควบคุมอัตโนมัติใช่ไหม
เพื่อไม่ให้มีรถติดสะสมในตัวเมืองนั่นเองค่ะ
ไปดูที่ภาคอีสานนะครับจังหวัดนครราชศรีมา
ตอนนี้ถนนมิตรภาพมีรถหนาแน่น สอง จุด
หลักก็คือที่บริเวณริมอ่างเก็บน้ำลำตะคอง
ตำรวจทางหลวงก็ได้เปิดช่องจราจรพิเศษให้รถวิ่งนั้นสวนทางได้อีกหนึ่งเลนครับ
ส่วนอีกหนึ่งจุดอยู่ที่บริเวณถนนสายสองศูนย์สี่บายพาสนครราชศรีมา
ตำบลพรุใหญ่ถึงตำบลจอหอ
ซึ่งรถนั้นเกิดการชะลอตัวเนื่องจากว่าเป็นช่วงที่มีรถสะสม
จากถนนสายสามศูนย์สี่กับถนนมิตรภาพ
แล้วก็ยังไม่มีการเปิดช่องการจราจรพิเศษ
เพราะว่ารถนั้นยังสามารถเคลื่อนตัวได้อย่างต่อเนื่อง
ส่วนสภาพการจราจรจุดอื่นอาทิตย์ถนนสายสามศูนย์สี่ถนนสายยี่สิบ
แล้วก็ถนนสายมรองนั้นก็ยังคงคล่องตัวอยู่นะครับ
วันนี้นะคะตำรวจก็ต้องทำงานหนัก
เห็นใจตำรวจนะอีกหนึ่งท่านที่บอกว่าต้องทำงานหนักเช่นเดียวกันค่ะ
ผู้บังคับการตำรวจทางหลวงพร้อมเจ้าหน้าที่วันนี้ก็ลงพื้นที่นะ
ไปตรวจสอบเส้นทางการจราจรบนถนน สามศูนย์สี่ ปราจีนบุรีนครราชสีมา
พบว่าจุดนี้การจราจรค่อนข้างที่จะคล่องตัว
จากนั้นก็เดินทางไปตรวจอุโมงที่เปิดการจราจรให้ประชาชน
ใช้เป็นเส้นทางขาล่องจากจังหวัดนครราชศรีมา
เข้าสู่พื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีวิ่งผ่านอุโมงจำนวนหนึ่งช่องทาง
พบว่าการจราจรตอนนี้ก็สะดวกคล่องตัวรวดเร็วมากค่ะ
ส่วนบริเวณทางแยกทางร่วมทางขึ้นเขาโทน
ได้มีการจัดวางกำลังเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวก

เนื่องจากว่าช่วงค่ำวันนี้แหละประชาชนจะโดยสารผ่านเส้นนี้เป็นจำนวนมาก ใช่ครับ
ขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกเบนจพลรอดสวาสตร์
เป็นผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสาแก้ว
ระดมกำลังกันทุกแผนกเลยครับไปร่วมกันอำนวยความสะดวก
แล้วก็บริการตรวจหนังสือเดินทางให้กับแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชา
ที่ต้องการจัดเดินทางกลับบ้านเกิดแล้วครับไปร่วมประเพณีสงคราน
ที่ด่านพรมแดนอลัญญประเทศล้นหลามนะคุณผู้ชมเป็นหมื่นคน
ต้องเปิดช่องตรวจเพิ่มอีกสิบช่อง

หลายคนก็ยืนรอต่อคิวนานนะ
บางคนก็ร้อนแต่ว่าอยากกลับบ้านต้องอดใจรอนิดหนึ่งนะฮะ

แล้วก็การไปต่างจังหวัดเที่ยว

เพื่อให้เป็นข้อมูลกับประชาชนที่จะใช้เดินทาง